คราวนี้มาดูอิทธิฤทธิ์ของโจรกันบ้าง

ขโมยแต่ละอย่างแต่ละสิ่งเนี่ยโอ้โหเดือดร้อน
คราวนี้มันไปขโมยอะไรไปดูค่ะ
มาแล้วค่ะดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาที่ลานจอดรถ
ลานจอดรถก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์อยู่หลายคัน
เขาก็ทำทีมาว่าจะจอดรถ

มือเขาเนี่ยมือเขาเนี่ยมือบอลจริงเลย

ขับไปที่รถมอเตอร์ไซคันหนึ่งไปเทียบข้าง
เสร็จแล้วก็หยิบเอาหมวกกันน็อกไปเลย
หยิบมาแล้วซ่อนเอาไว้ตรงช่วงด้านหน้า

แล้วก็ยัง ไงต่อถอยรถไป ชน มอเตอร์ไซค์เขาอีกคันนึงอะล้ม สิคะงานนี้ พังระเนระนาดกัน ไปคันนั้นหนีไปเลยจ้า ยังไงคะคุณ เฮ้ย อ้าวชนด้วยล้ม อุ๊ย ไป เลย ว่ายโอ้ ฮะ
เรื่องราวนี้คลิปนี้ก็เลยถูกแพร่ในโลกออนไลน์ในเพจดังอย่างเฮียขับรถนะคะ
เขามาแชร์คลิปพร้อมกับข้อความบอกว่า
ตำรวจเขารู้ตัวรู้เรื่องแล้วรอมอบตัวได้เลย

พอตำรวจเขาทราบตัวคนร้ายนะคะเขาก็อยากจะให้ออกมายอมรับ
เพราะว่าหลักฐานมันคาตาแบบนี้อยู่
เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าเราไม่รู้จริงว่าใครเป็นขโมย

ชาวบ้านชาวช่องอะไรเนี่ยเขาก็หวาดระแวงกันไปหมดแหละนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องขอเตือนแล้วกันทุกคนเลย
ยังไง ใช่ก็ต้องเก็บไปด้วยอะอย่าไปทิ้งเอาไว้บน
รถ เก็บถูกบางรุ่นมันเก็บใต้เบาะได้ไหม ตัว เออเก็บ

หรือเข้าของมีค่าอื่นใดก็แล้วแต่

เพราะเราไม่รู้จริงว่าโจรจะมาเมื่อไหร่